มคนศนมาก
เราก็จะช่วยลูกค้าของเราอย่างเต็มที่นะครับ
ให้สามารถ ผ่านวิกฤตการณ์นี้ออกไปให้ได้
ในการปรับตัวต่างๆทั้งในด้านของสภาพคล่อง
แล้วก็ในการที่ฟื้นฟูกิจการ
ในการ วงเงิน หมุนเวียน ต่างๆสินเชื่อหมุนเวียนต่างๆ
ให้สามารถขยับเขยื้อนไปได้
แล้วก็ในระยะปานกลางระยะยาวก็คือการปรับโครงสร้าง
ผมคิดว่าวิกฤตอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า
จากโรคภัยที่เกิดขึ้น
มันก็ทำให้ ทุกอย่างนี้ชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ
แต่ผมคิดว่าเมื่อไปถึงอีกขั้นหนึ่งการฟื้นตัวก็จะเริ่มต้นมาตามลำดับ
เพราะโดยทั่วไปพื้นฐานของเศรษฐกิจเองก็อยู่ในสภาพที่ใช้ได้แล้วก็แข็งแรงนะครับ
แต่แน่นอนเราก็ต้องปรับตัวต่อเนื่องไป
ผมคิดว่ามาตรการหลายอย่างที่แบงก์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมา
ทางทางรัฐบาลออกมาในการช่วย ผู้ประกอบการ
แล้วก็ให้มีการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี
แล้วก็รวมถึงการลงทุนในระยะยาวต่อไปด้วยนะครับ
ผมคิดว่าทุกคนก็ช่วยกันให้เกิดการค้าขายให้เกิดขึ้น
เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจให้ได้
แล้วก็การพยายามส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวภายในประเทศเอง

อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเป็นหัวใจสำคัญของเรา